เพราะว่าตรงนั้นเชื่อว่าน่าจะมีคนไปรอเยอะเหมือนกันล่ะ
เป็นอีกจุดหนึ่งเลยที่คนน่าจะไปดักรอพี่ตูนกันนะคะ
ติดตามกันหน่อยผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่นนะคะ
คุณรัชนีคำนึงควรค่ะรายงานสดมาเชิญเลยค่ะ
วันนี้เป็นวันที่สามสิบสามคึกคักน่าดูเลยนะคะ
ตั้งใจมารอต้อนรับฮีโร่ในดวงใจของเขาวันนี้กันตั้งแต่หัวค่ำนะคะ
เพราะว่ากำหนดการเดิมเนี่ยจะมาถึงที่นี่ประมาณสองทุ่ม
แต่เนื่องจากว่าวันนี้นะคะมีประชาชนรอรับอยู่แน่นขนาดทำให้กำหนดการอาจจะเลื่อนออกไป
ซึ่งที่นี่นะคะจะมีการจัดงานรอต้อนรับฮีโร่ในดวงใจซึ่งจะวิ่งมาถึงที่นี่
นอกจากที่จะได้ทักทายกับแฟนเพลงแฟนคลับแล้วบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่สองข้างทาง
คือประชาชนที่มารอต้อนรับเดี๋ยวเราพูดคุยกับเขาสักครู่ค่ะ

ทราบว่าวันนี้จะมาถึงที่นี่ ใช่ค่ะใช่

ถ้าสมมุติมีโอกาสได้พูดคุยกับพี่ตูนในวันนี้อยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างคะ
สู้ๆค่ะ อยากให้สู้ๆให้มีกำลังใจเยอะๆทำบุญกุศลจะได้ ได้บุญเยอะๆค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่เป็นภาพนะคะสำหรับประชาชนมารอต้อนรับวันนี้ค่อนข้างจะคึกคักเลย
นี่ขนาดว่ากำหนดการจะเลื่อนออกไปหลายชั่วโมงนะคะแต่ทุกคนไม่ย่อท้อนี่ค่ะ
เป็นกลุ่ม เดี๋ยวเราพูดคุยกันอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ มาจากไหนกันคะ
มาจากกรุงเทพค่ะ อยู่รัชดาค่ะ ทราบว่าวันนี้พี่ตูนจะมาถึงที่
King Power เนอะ ทราบเลยค่ะ เพราะจ้องทีวีอยู่ตลอดเวลาตั้งใจเลยค่ะ
ต้องมาให้ได้ ติดตามโครงการตลอดค่ะ ติดตามโครงการนี้กับพี่ตูนตลอด
ส่งเงินทางธนาคารแล้วยังอยากจะส่งด้วยมือตัวเองที่มาวันนี้อยากหยอดถุง
อยากส่งให้ถึงเลยเนาะ ฝากกำลังใจค่ะ ฝากกำลังใจให้พี่ตูนในฐานะที่เราก็ติดตามการวิ่งเพื่อการกุศลของพี่ตูนวันนี้ค่ะ ค่ะอยาก ขอ
ให้ตูนเนี่ยจงเป็นสู้ต่อไปเพราะว่าคนอย่างตูนเนี่ยคุณแม่ว่าหาไม่ได้แล้วอะ
ในโลกนี้หายากมากคนอะไรอะจิตใจแบบมันจริงนะพูดไม่ถูก
ควรจะยกย่องเขาไม่มีใครที่สู้ได้ขนาดนี้แม้แต่นักกีฬาทีมชาติยังไม่ได้เลย
แต่ดูน้องตูนสิทำได้ขนาดนี้ขอยกย่องสุดยอดที่สุดเลยลูกสู้ต่อไปลูกค่ะ
สู้ให้ถึงแม่สายนะลูกแม่เชียร์แม่เชียร์ ขอบคุณมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งเชื่อว่ายิ่งดึกบรรยากาศก็จะยิ่งคึกคักกว่านี้อีกนะคะ
วิ่งเพื่อระดมทุนในครั้งนี้ด้วยค่ะนี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆที่ให้คุณผู้ชมได้เห็นไปพร้อมกันนะคะ
และทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะเกาะติดบรรยากาศที่นี่ไปตลอดทั้งทุกช่วงข่าวค่ะ